หรือว่ามันผิดกับการที่พักเก้าไกลออกมามั่นใจก่อนหน้านี้ว่า
สวเนี่ยเพียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีครับ
ครับกับผลลงมติที่เกิดขึ้น
รับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับ

ยังไม่ถึงมติที่สามเจ็ดหกได้ออกมาสามสอง
แล้วก็ตามที่เราเคยคิดคาดการณ์กันไว้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับ
แล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบสี่สิบกว่าคนด้วยกัน
เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
เราก็จะใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับ

ส่วนจะเป็นโหวตครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางท่านประ
เราก็ยังทำงานด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกัน

ยอมถอยการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมครับหรือว่าจะมีการปรับพูดคุยกันอย่างไรเพื่อหารือกับทางสวครับ

นะครับอย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไร

ว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอ
ก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน

หรือแม้กระทั่ง เพื่อนที่เป็นสสด้วยกันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจคลาดเคลื่อน
ก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะ
เลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็มีโอกาสได้ชี้แจง
คุณไอติมพริษฐ์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงผมก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ตอนนี้ก็คงคงมุ่งหน้าสู่การเลือกการการลงมติครั้งที่สองต่อไปก่อนนะครับ
ทีละ step ครับ กับเพื่อไทยและแปดพรรคใช่ไหมคะในการเสนอชื่อคุณพิธา ได้ครับก็คงยังยังตามเดิมอย่างที่ได้สัญญากับประชาชนไว้นะครับ
อย่างที่บอกว่าคงจะต้องมียุทธศาสตร์ในการเลือก

ผมจะสามารถทำแต่งงานสำหรับสังเกตุภาพ
เพื่อสามารถสร้างพูดพูดต่อไป
คุณพิธาวันนี้เราจะศึกษาอุปสรรคที่มันต่อขึ้นไหม

Make sure that we reach three seventy-six later on. วันนี้เราจะศึกษาคุณพิธาคะวันนี้เราจะศึกษาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะครับ
ครับ ได้ตรงตามเป้าที่ ก้าวไกลได้วางไว้ค่ะเพราะว่ารอบนี้มันได้แค่สิบสามเสียงเองมันต่ำกว่าที่เราได้ ครับก็
ก็อย่างที่ที่บอกว่าก็คงจะต้องมียุทธศาสตร์
ในการรวบรวมเสียงครั้งใหม่ต่อไป
แล้วก็จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับ

บางท่านออกจากห้องประชุมอะไรทั้งหลายเนี่ยไอ้นั่นเป็นเรื่องรายละเอียด
แต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่ายังไม่ยอมแพ้แล้วก็จะใช้เวลานี้ในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวบรวบรวมเสียงใหม่
ก็เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราเข้าใจชื่นชม

โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณทั้ง สิบสาม ท่าน
ที่กล้าหาญแล้วก็ลงมติตามที่ท่านได้เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้
และในขณะเดียวกันก็คงต้องศึกษาศึกษาเพิ่มเติมว่า
เหตุและผลอะไรที่ทำให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสมาเป็นองค์ประชุมร่วมด้วยซ้ำไป
แล้วก็หลายท่านก็อาจจะไม่ได้โหวตอย่างที่ท่านคิดไว้นะครับก็ เดี๋ยวยังไง
ขอขออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สองนี้ถ้าเกิดยังเป็นแบบวันนี้นี่ยังจะไปต่อไหมคะ ยัง ต่อไหม เดี๋ยว ก็
กันอีกทีหนึ่ง มีการเตรียมใจเป็นฝ่ายค้าน มีการเตรียมใจไหมครับว่าวันหนึ่งอาจจะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีก ว่าจะโหวตต่ออีกรอบ อะไรนะครับ ตอนนี้เตรียมใจในการโหวตครั้งที่เตรียมใจแล้วก็เตรียมสมองแล้วก็

อาจจะได้เสียงเพิ่มโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ
ขอเวลาให้ให้สภาได้ได้อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวัน

เป้าหมายของแต่ละคนในนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่ตรงกัน
อาจจะที่จะประเมินต่างกันแค่นั้นเอง
สิ่งที่เราทำเนี่ยก็ไปในเป้าหมายเดียวกับท่านเท่านั้นเอง

ระยะเวลารอบสองนี่มันก็ไม่ได้นานมากนะคะ
ถ้าเทียบกับรอบหนึ่งนี้มันก็มีเวลาในการที่เราจะชูยุทธศาสตร์

แล้วรอบสองจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะชนะ

บางนโยบายได้ไหมคะถอยบางนโยบายได้

จะจะไม่จะไม่ลดกำแพงลง

ก็อย่างที่บอกว่าเราสัญญากับประชาชนไว้ยังไง

เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขออนุญาตออกไปหาประชาชนสักเล็กน้อย

ไม่ได้ยินคุณพูดเลยอะโทษที ของคุณพิธานะ